คุณน้ำแข็งครับคุณบุ๊คฮะท่านผู้ชมครับ
คือประเด็นที่ว่าวันถัดไปคือวันนี้ วันพรุ่งนี้วันมรืนนี้
เราควรจะจับตามองอะไร
ก็ให้จับตามองเรื่องที่คุณบุ๊คกับคุณน้ำแข็งรายงานข่าวไปเมื่อสักครู่
ว่าจริงไหมที่โรงพยาบาลหลายแห่งในต่างจังหวัด
ประกาศเลื่อนฉีดวัคซีนออกไปเพราะเขาไม่มั่นใจว่า
จะมีวัคซีนเพียงพอกับการฉีดไหม
กระทรวงสาธารณสุขจะส่งวัคซีนเพิ่มเติมมาให้ทันหรือไม่
หยิบประเด็นนี้ขึ้นมาเพราะมีข่าวว่า
ผู้ที่ลงทะเบียนนัดฉีดวัคซีนกันวันนี้
ได้รับการติดต่อจากโรงพยาบาลว่าขอเลื่อนไปก่อน
ฉะนั้นก็ฟังคำตอบให้มันชัดเลยนะครับ
กระทรวงสาธารณสุขก่อนจะเข้ารายการนี่แหละ
ท่านอธิบดีบอกผมว่า
โรงพยาบาลในสังกัดของกระทรวงสาธารณสุข
ไม่มีการเลื่อนนะครับ
ฉะนั้นถ้าโรงพยาบาลเอกชนหรือโรงพยาบาลที่ไม่ได้สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
จะประกาศเลื่อนกันยังไงก็ให้ผู้ที่นัดจองฉีดวัค ติดต่อกับโรงพยาบาลนั้นเอาเอง
ก็แปลว่าการบริหารจัดการของโรงพยาบาลสังกัดกระทรวงสาธารณสุขยังต่อเนื่องอยู่
รัฐมนตรีอนุทินชาญวีรกุล เมื่อกี้ก็ เป็นข่าวไปเมื่อสักครู่
ที่จริงท่านพูดตั้งแต่เมื่อวานว่าที่คนสับสนเพราะว่าฟังมาหลายทาง
ฟังทางไลน์ ฟังทางโซเชียลมีเดีย แต่ไม่ได้ฟังจากผู้ที่รับผิดชอบ
คือรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข ประหลัดกระทรวงสาธารณสุข
อธิบดีกรมควบคุมโรคอธิบดีกรมการแพทย์
เราก็ให้การสื่อสารมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แล้ว
อันนี้ก็เอาเป็นว่า โรงพยาบาลในสังกัดกระทรวงสาธารณสุข
คือสังกัดกรมการแพทย์เนี่ยไม่เลื่อน แต่ทีนี้ประชาชนที่ฟังเรื่องนี้
ประชาชนที่เขาไปลงทะเบียนจองฉีดไว้กับโรงพยาบาลเนี่ย
เขาไม่รู้หรอกครับว่าโรงพยาบาลไหนสังกัดกับใครยังไง
เช่นเขาไปลงทะเบียนนัดฉีดไว้กับโรงพยาบาลที่สังกัด
กับมหาวิทยาลัยต่างที่มีที่มีการสอนคณะแพทย์เนี่ย
อันนี้ไม่ได้สังกัดกระทรวงสาธารณสุข
เขาควรจะได้รับผลกระทบจากการส่งวัคซีนไปไม่ทันหรือเปล่า
ความหมายก็คือว่ากระทรวงสาธารณสุข
ควรจะต้องเร่งมือส่งวัคซีนไปเติมให้โดยเร็วเท่าที่จะทำได้
ถึงแม้ว่าจะไม่ใช่เป็นโรงพยาบาลของกระทรวงก็ตาม
ส่วนโรงพยาบาลซึ่งไม่ได้สังกัดกระทรวงหนาสุข
และได้ประกาศเลื่อนการฉีดออกไปก่อนเนี่ย
เมื่อท่านได้รับวัคซีนไปเติม
แล้วนัดหมายวันฉีดกันใหม่เนี่ย
ขอให้บริหารจัดการให้ดีนะครับ

คือต้องให้ความสำคัญกับการสื่อสารและการติดต่อ
ระหว่างโรงพยาบาลสถานที่ฉีดกับประชาชนที่มาลงทะเบียนนัดหมายการฉีด

กลุ่มที่ได้รับการฉีดอยู่ตอนนี้คือคนสองกลุ่ม
กลุ่มที่หนึ่งคือผู้สูงอายุเกินหกสิบขึ้นไป
ก็คนแก่นั่นแหละพูดง่าย

เขาไม่ได้เฝ้าระวังที่จะดูข้อมูลข่าวสารจากโลกออนไลน์
เขาไม่ได้มีโทรศัพท์สมาร์ทโฟนทุกคน
ฉะนั้นหน้าที่ติดต่อตอกย้ำให้เขามาฉีดเนี่ย
ควรจะต้องเป็นหน้าที่ของโรงพยาบาล
เจ้าหน้าที่โรงพยาบาลจำเป็นจะต้องโทรศัพท์บอกเขาให้รู้

อย่าคิดว่าส่งเมสเสร็จแล้วเนี่ย
เขารู้เองคนแก่บางทีเขาไม่ได้เปิดไม่ได้เฝ้าหน้าจอเหมือนคนหนุ่มนี่ครับ
คนหนุ่มคนสาวเนี่ยเฝ้าหน้าจอ
คอยระมัดระวังคอยดูไลน์คอยเฝ้าหน้าจอคอยดูเมสเซจ
แต่คนอายุมากเขาไม่ได้มีพฤติกรรมอย่างนั้น
ฉะนั้นการสื่อสารการติดต่อจะต้องไม่ผิดพลาด
ในต่างจังหวัดเนี่ยท่านผู้ว่าก็ดี
สาธารณสุขจังหวัดก็ดี
ต้องลงไปกำกับเรื่องการบริหารจัดการเรื่องช่องทางการสื่อสารต้องชัดเจนนะครับ
ต้องให้คำนึงถึงว่าคนอายุหกสิบปีเนี่ย
เรื่องระบบออนไลน์เนี่ยเขาไม่ถนัดอันนี้ก็อย่างที่บอกไปแล้ว
ฉะนั้นก็ควรจะต้องให้มีความชัดเจน
ทีนี้มาถึงประเด็นที่ว่า
เราจะได้มีวัคซีนฉีดกันทั่วทั้งประเทศได้จริงไหม
ที่นายกพูดหลายครั้งประกาศโครมโครม
รัฐมนตรีสาธารณสุขก็พูดหลายครั้งว่าเราจะได้มาเมื่อนั้นเท่านั้นเมื่อนี้เท่านั้นเนี่ย
มันจะเป็นจริงตามนั้นไหม
อันนี้คือความกังวลของเราคือพูดง่ายเขาไม่เชื่อใจแล้ว
เพราะมันมีอะไรเปลี่ยนไปเปลี่ยนมากลับไปกลับมาอยู่เรื่อย
คำตอบและของจริงคืออะไร
อ้าวมาถึงวันนี้เนี่ย สถานการณ์การจะได้มาวัคซีนดีขึ้นเป็นลำดับครับ
สถานการณ์ดูเหมือนว่าจะเป็นโชคและเข้าข้างรัฐบาล
อาการที่เคยลุ้นกันใจตุ้มตุ้มต้อมต้อม
แม้กระทั่งนายกเองรัฐมนตรีสาธารณสุขเองที่เป็นผู้ประกาศ
ผมว่าลึกในใจ ก็ใจตุ้มตุ้มต่อมต่อม ว่ามันจะมาจริงไหมว่า
มันจะถูกเทไหมเนี่ย พอถึงวันนั้นวันนี้แล้วเนี่ยมันจะเป็นไปตามนี้ไหม
แต่มาถึงวันนี้อย่างที่บอก สถานการณ์การได้วัคซีนเข้ามา
มีข่าวดีทยอยเข้ามาเป็นลำดับแล้ว
นอกจากวัคซีนที่ตกลงกันเก่า ตกลงกันไว้เดิม
ล่าสุดเนี่ยวัคซีนยี่ห้ออื่นๆ จะได้มาชดเชยทดแทนเพิ่มเติมแล้วครับ
เอาเป็นว่าเท่าที่ได้ตรวจสอบข้อมูล ในที่สุดเมื่อถึงกำหนด
เชื่อเถอะครับเราจะมีวัคซีนฉีดกัน
อันนี้เนี่ยน่าจะแน่นอนแล้วไม่ใช่น่าจะเอาเป็นว่าแน่นอนแล้วก็แล้วกัน
แล้วตอนนี้กลไกของรัฐที่กุมชะตาเรื่องเกี่ยวกับวัคซีนเช่น
ออย ออยวันนี้เขาก็ปรับเปลี่ยนท่าทีให้มันสอดคล้องกับสถานการณ์พิเศษแล้ว

สำนักงานคณะกรรมการอาหารและยา อย.นี่เคยขึ้นชื่อ ว่าเป็นแหล่ง
การกักกรอง แล้วก็มีขั้นตอนการรอคอยยุ่งยากซับซ้อน
พอมาถึงวันนี้ออยเขาก็แสดงให้เห็นว่าออยเขาก็ทำงานสอดประสาน
แบบฉับไวเขาก็ทำได้นี่ครับ ล่าสุด
คุณหมอกูภัยศาลดันคุ้ม ท่านเป็นเลขาธิการอย.
ท่านบอกว่าภายในสัปดาห์นี้ บริษัทไฟเซอร์ประเทศไทยจำกัด
จะนำเอกสารยื่นขอทะเบียนวัคซีนไฟเซอร์สำหรับการนำเข้ามาใช้ในประเทศไทย
แล้วท่านก็บอกนี่ คิดว่าเมื่อเอกสารครบ
และทุกอย่างเรียบร้อยดี
ออยสามารถ อนุมัติได้ภายในหนึ่งเดือน อ้าว
คนที่เคยติดต่อออยคนที่อยู่ในวงการโฆษณา
คนที่เคยอยู่ในวงการนำข้าวอาหารและยาเนี่ย เขาได้ยินเข้าเขาก็ร้องโอ้โห
เขาก็ร้องอื้อว้าวเพราะหนึ่งเดือนสำหรับการตรวจเอกสาร
หนึ่งเดือนสำหรับการประชุมหนึ่งเดือนสำหรับการอนุมัติออยนั่น
ถือว่าเป็นเรื่องมหัศจรรย์แล้วครับ เพราะว่าในสภาพปกติ
เราก็ได้เคยได้ยินว่าการรอคอยการพิจารณาตรวจสอบและอนุมัติจากออยเนี่ย
ผู้ประกอบการเขาทำใจกันมานานแล้ว คือเขารอในสภาพอ่อนใจและทำใจ
จริงเรื่องนี้ก็ไม่ว่ากันครับเพราะว่าถ้าเรามองอีกมุมหนึ่งเหรียญอีกด้านหนึ่ง
ถ้าออยทำงานแบบหยวนไม่เข้มงวด ไม่ไม่เอาจริงเอาจัง
ปล่อยให้ระบบการตรวจสอบเป็นไปอย่างง่ายง่าย ปล่อยให้อาหารและยา
เข้ามาอย่างง่ายรับรองกันง่ายวันหนึ่งมันจะเป็นพิษเป็นภัยกับผู้บริโภค
เพราะอีกมุมหนึ่งเราก็ได้ยินเสียงบ่นกันมาว่าเออ บ้านเราเนี่ยเปิดรับยาเข้ามาขายง่ายเกินไป
ยาหลายประเภทหลายยี่ห้อที่หลายประเทศเขาห้ามนำเข้า เมืองไทยมีขายกันเกือบทุกตัว
ยาหลายตัวที่หลายประเทศถ้าจะซื้อได้ต้องให้หมอสั่งแต่บ้านเราเดินดุยๆเข้าไป
ไปที่ร้านขายยาก็ซื้อเองได้ อันนี้ก็ก็เลยบอกว่าถ้าออยหยวนหยวนมันจะเกิดอะไรขึ้น
มันก็มีผลกระทบต่อระบบเรื่องสุขภาพของเราในอนาคตอันนี้ก็อยากจะมองหลายมุม
เอาสุดท้ายเป็นว่าใครที่ได้รับการเลื่อนออกไปก่อนในวันนี้แล้วยังไม่ได้รับฉีดตามนัดหมาย
ให้คอยฟังสัญญาณโทรศัพท์การติดต่อจากโรงพยาบาลที่ท่านนัดไว้
โรงพยาบาลที่นัดไว้เมื่อมีวัคซีนฉีดเมื่อไหร่ ต้องส่งสัญญาณบอกให้ชัดเจนนะครับ
อย่าไปคิดว่าบอกแล้วเขารู้แล้วไม่ได้ อันนี้ต้องชัดเจนให้เห็นใจคนแก่
เห็นใจคนที่ มีอาการเลื้อรังเจ็ดโรคนี่คือขีดเส้นใต้ของเที่ยงวันนี้ฮะ